คุณผู้ชมคะประเด็นหน้าหนึ่งเรายังตามกันอยู่นะคะ
เรื่องของเสียอ้วนนั่นเองวันนี้เป็นกรอบเล็ก
แต่ว่าคนก็ให้ความสนใจเหลือเกิน สนใจสิครับว่าจับได้
อ้วนคือเป็นคนบงการฆ่าน้องฟอสน้องสปายที่เขาชีจันทร์นั่นเองนะคะ
ซึ่งกรอบเล็กวันนี้เสียอ้วนจนมุมชายแดนกัมพูชา
คือข่าวเนี่ยมันออกมาตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา มีภาพภาพนี้หลุดออกมาค่ะ
คือนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนที่ใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยนะคะ
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคืออิดโรยค่ะ
เพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดไประเวง
จังหวัดนี้อยู่ฝั่งกัมพูชานะเป็นชายแดนของกัมพูชา

คือตอนที่จับกลุ่มได้เนี่ยเสียอ้วนกำลังหลบซ่อนอยู่ในกัมพูชา
เตรียมตัวแล้วจะเพ่นออกไปที่เวียดนาม
จะหนีข้ามชายแดนไปอีกที่หนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งแล้วนะฮะ
ทีนี้พอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยนักข่าวเขาก็พยายามเช็คข่าว
ก็ต้องสอบถามไปที่พบตร.
เพราะว่าจะได้ข้อมูลที่เป๊ะสุดแม่นสุดสรุปว่าคอนเฟิร์มหรือยังเรื่องนี้
ซึ่งทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ยืนยันแล้วก็ได้บอกสั้นว่าพลตำรวจเอกสุชาติ
ธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ได้มีโอกาสพูดคุยกับตำรวจระดับสูงในกัมพูชา
ก็เป็นไปตามที่ท่านผอบตรเคยบอกก่อนหน้านี้ค่ะ
ว่าเสียอ้วนมีทางเลือกอยู่สองทางก็คือทางตันกับทางตาย
แต่ว่าโชคดีที่ได้ทางตันก็คือโดนรวบตัวได้เสียก่อนนะคะ
ทีนี้หลังจากรวบตัวได้แล้วก็อยู่ระหว่างการประสานค่ะ

เราก็ต้องไปดูเรื่องของการส่งมอบตัวกลับไทย
เพราะว่าเขาจะใช้วิธีผลักดันออกจากกัมพูชา
คือตำรวจไทยจะรอรับตัวที่จุดนัดหมาย

ก็คือที่สนามบินโปเชนตงกรุงพนมเปญ

กับอีกทางหนึ่งคือใช้รถยนต์ผลักดันออกด้านชายแดนปลอยเป็ด
เข้าประเทศไทยที่อำเภออรัญญประเทศที่จังหวัดสะแก้ว
ก็คาดว่าเสียอ้วนน่าจะถูกผลักดันออกทางรถยนต์
แล้วก็จะกลับฝั่งไทยช่วงเย็นวันนี้
ต้องผ่านขั้นตอนของการถูกผลักดันก่อนนะครับ

เมื่อวานนี้ทีมสืบสวนของพลตำรวจเอก

ก็เดินทางผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน

แล้วก็ไปประสานกับพันธ์ตำรวจเอกเสกสรร
วัฒนภงภูมิกับการสพคลองลึก
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
และก็ประสานกับเจ้าหน้าที่กัมพูชา

หลังจากได้รับแจ้งนะครับว่าทางกัมพูชา
ได้จับกลุ่มตัวนายปัญญาหรือเสียอ้วนได้แล้ว

จนถึงขั้นตอนที่จะต้องถูกผลักดันส่งกลับก่อน
แล้วจะเป็นขั้นตอนของทางตำรวจไทยต่อไป

มาสอบปากคำและดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับ
รวมถึงสิ่งที่สื่อรอแล้วก็คุณผู้ชมก็รอก็คือ

ว่าบ่ายวันศุกร์นี้สิบเจ็ดสิงหาคม
จะมีการแถลงข่าวปิดคดีนี้อย่างเป็นทางการ
เพราะว่าถ้าถูกผลักดันออกจากกัมพูชา
ก็จะกลับฝั่งไทยในช่วงเย็นของวันนี้ใช่ไหม

นี้แล้วก็ต้องมีการสอบสวนกันทั้งคืน
และพรุ่งนี้ถึงจะแถลงข่าว

ทีนี้ก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ได้ควบคุมตัวนายโกวัล
หรือวันศิลปาโน

รวมถึงอีกคนนึงคือนายภูทร

ทั้งสามคนนี้ควบคุมตัวมาได้

ว่าเป็นคนช่วยเหลือเสียอ้วน

กัมพูชาไปทางชายแดน
ด้านอำเภอคลองหาดที่สะแก้ว

มีชาวกัมพูชาคือในเลียงเนี่ย

แล้วเสียอ้วนที่เอาเงินติดตัวไปเนี่ยนะคะ

คือข่าวก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่า

แล้วยิ่งรอบนี้หนีไปเอาเงินติดตัวไป
ล้านบาท อันนี้เป็นกระแสข่าวออกมา ซึ่งจุดที่เสี่ยอ้วนถูกจับกุมเนี่ยนะคะ อยู่ห่างจากจังหวัดสระแก้ว ถ้าเปรียบเทียบระยะทางเนี่ย

ฝั่งไประเวงของกัมพูชานั่นเอง
เวลาที่จะเอาตัวจากกัมพูชา

ประมาณสักสิบชั่วโมงในการคุมตัวกลับมา
ยังทางฝั่งไทย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
น่าจะมาทางรถยนต์ อาจจะเข้ามาทางชายแดนบ้านคลองลึกที่สระแก้วนะคะ ครับ
ทีนี้พอมีข่าวนี้ออกมานะตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้
คนก็ตามข่าวกัน ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
คุณแม่ของน้องทั้งสองคนที่เสียชีวิตนะ
ก็คือคุณแม่ของน้องสปายนั่นเองคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรักค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ของน้องทั้งสองคนเคยบอกว่าอยากให้จับเสียอ้วนได้เร็ว
ใช่แล้วจำได้ไหมว่าคุณแม่ของน้องสปายบอกว่าเสียอ้วนเนี่ย
จะต้องได้รับกรรมเหมือนอย่างที่เคยทำกับน้องสปายเอาไว้
คือทำกับน้องสปายยังไงก็ต้องโดนแบบนั้น
คือก็หมายถึงให้ประหารชีวิตเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์ค่ะบอกว่า
พอรู้ข่าวว่าจับกลุ่มตัวเสียอ้วนได้แล้วเนี่ยแม่บอกเลยนะ
ชาตินี้ชาติหน้าไม่ขออโหสิกรรมให้เสียอ้วน
แล้วไม่ได้ต้องการให้เสียอ้วนมาขอขมาด้วย
เพราะว่าครอบครัวแม่เจ็บช้ำกับการกระทำของเสียอ้วน

ทีนี้พอรู้ข่าวแบบนี้ค่ะแม่ก็รู้สึกดีใจ
แล้วก็ยังไงขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับเสียอ้วนให้ถึงที่สุด
ให้ได้รับโทษประหารชีวิต
เหมือนกับที่น้องทั้งสองคนต้องมาสูญเสียชีวิตไป
ทีนี้ทางด้านแม่ของน้องฟอสบ้างนะคะ

ก็พอรู้ข่าวให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเสียงสั่นเลยค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวนอนหลับไม่ลงเลย
แม้ว่าส่วนตัวแม่จะขอไม่จองเวรอะไรกับการกระทำของเสียอ้วน
แต่แม่เชื่อนะว่าผลแห่งกรรมต้องทำให้เสียอ้วนต้องชดใช้อย่างรุนแรง
แบบที่ทำกับน้องฟอส
ทีนี้เฟซบุ๊กของพี่สาวของฟอสนะคะ
ก็ได้โพสต์ข้อความหลังจากรู้ข่าวว่าเสียอ้วนเนี่ยถูกจับกุมตัวแล้ว
แล้วก็ใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิดของน้องฟอสด้วยนะคะดูสิ
พี่สาวโพสต์รูปน้องฟอสบอกว่า
มันต้องชดใช้หลับให้สบายน้องรัก
ต่อจากนี้ขอให้สู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่าห่วงอะไรรักเธอมาก
เนี่ยค่ะ ก็เป็นภาพที่พี่สาวของฟอสได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ครับ